คุณผู้ชมฮะกรณีของคุณทักษิณคุณโทนี่
กลับเมืองไทย สิบ สิงหาคมวันเนี่ยน่าจะชัดเจนนะ
จากปากของคุณทักษิณเองและจากปากของคุณอุ้งอิ๊งลูกสาวนะครับ
ไปดูที่อุบลกันก่อนเพราะว่าที่อุบลราชธานีเขามีการรวมตัวกัน
ต้องเลื่อนวันหน่อย วันนี้น้องอิงคงจะประกาศว่าผมจะกลับวันไหน ก็ไม่กี่วันนี้แหละครับนะ ก็จะได้ไปเยี่ยมกัน ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวอุบลที่ ยังยึดมั่นชุดสนับสนุน ผมและพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด ก็ หวังว่าคงคราวหน้า เราคง ได้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้หลังจากผมกลับไปนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ
แล้วก็เราจะ เศรษฐกิจหลังจากเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลก็คงน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับ

น้อง ครับ ขอบคุณพี่ น้อง ชาวอุบล มาก เลย ที่ มา นี่ แหละครับในงานนี้เขาเรียกว่า งาน วัน เกิด ครบ รอบ เจ็ดสิบสี่ปีของคุณทัก ษิณ ค่ะ
แล้วก็ชาวอุบลเขา ทำบุญ ครับเขาร่วมกันทำบุญนะฮะ ร่วม ทำบุญ ด้วยกัน แล้วก็
คุณทักษิณก็ มีการพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลบอกแบบ นี้ครับมาอวยพรวันเกิด ผม ผมก็ ปีนี้จะเป็น
บอกว่าขอบคุณที่จัดงานให้ ขอให้ทุกคนโชค ดี นะ อีกมัน เป็นการ ทำบุญ
เราจะได้พบ กันอย่าง ใกล้ชิด เมื่อ ผมกลับประเทศไทยที่ อยู่ ต่างประเทศครั้ง สุดท้ายเยี่ยมพี่น้องที่
คุณทักษิณพูดแบบนี้อีกว่าจริงแล้วอยากจะกลับให้เร็วที่สุด
แต่ บังเอิญติด วันหยุด หลาย วัน วันหยุดหลายวันนะลุงช่วงนี้นะ ที่แรกตั้งใจว่าจะกลับ เร็วๆนี้พอดีมัน เป็นวันหยุดก็เลยต้องเลื่อนวันหน่อยพอดี มีครับ
สารหบูชา เข้าพรรษาอะไร ต่าง นานานะฮะเข้า ไม่กี่ วันนี้
แต่สุดท้ายวัน ที่สิบ สิงหาคม กลับมา เมืองไทย แน่นอนนะครับ ก็จะได้ไปเยี่ยมกันก็ขอขอบคุณ พี่น้องประชาชนที่
โดยการ จัดงานคล้ายวันเกิดครบ รอบ เจ็ดสิบสี่ ปีของชาวอุบลยังยึดมั่นชุด สนับสนุนผ
จัดที่วัดมหาวนารามที่อำเภอเมืองนะครับ
โดยมีรองหัวหน้าพักเพื่อไทยคือนายเกรียงกันตินัน
พร้อมด้วยนายสมคิตเชื้อคงนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ
นำประกอบพิธีสงฆ์แล้วก็สมาชิกคนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งร่วมพิธีนะครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นมื้อแล้วก็มีการถ่ายทอดสดกันแบบนี้นะฮะ
อย่างที่บอกได้ยินเสียงคุณทักษิณแล้วกล่าวขอบคุณทุกคน
แล้วก็พักเพื่อไทยจะกลับมาทำให้เศรษฐกิจของประเทศ
ทำให้ปากท้องของพี่น้องคนไทยดีขึ้น
ต่างก็พากันปรบมือดีใจนะครับ
นี่ทางอีสานนะขึ้นไปเหนือฮะไปเชียงใหม่ฮะ

บรรดาสสและอดีตสสรวมทั้งกลุ่มแฟนคลับคนรักทักษิณ
ก็รวมตัวกันเหมือนกันในการทำบุญและอวยพรวันเกิด
ให้กับคุณทักษิณที่วัดโรงธรรมสามัคคี
อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โดยถวายพระทหารเพลพระก่อนจะมีการเป่าเค้กอวยพรวันเกิด
ซึ่งคุณทักษิณเองก็วีดีโอคอลมาทักทาย
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังระลึกถึงกัน
ใช้เวลาสองนาทีก่อนจะวางสายไป
เพราะว่ายังมีคิวอีกหลายพื้นที่นะ นะฮะ ใช่

ก็ไม่ได้พูดถึงการเดินทางกลับประเทศไทย

แต่ว่าพูดขอบคุณชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวเหนือนะฮะ
โดยผู้ประสานงานแนวร่วมคนเสื้อแดง
จังหวัดภาคเหนือนายหานศักดิ์เบนจศรีพิทักษ์
ก็เปิดเผยบอกว่าก็รู้สึกดีใจที่คุณทักษิณจะกลับมา
แต่ก็ยอมรับว่ายังเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
กลัวว่าอำนาจนอกระบบในแผ่นดินยังมีอยู่
แล้วก็เป็นอำนาจนอกระบบที่จ้องจะทำลายคุณทักษิณนะครับ

แต่ว่าในที่สุดแล้วคนเสื้อแดงจะไม่ก้าวล่วง
การตัดสินใจของคุณทักษิณและครอบครัวนะครับ
สำหรับวัดโรงธรรมสามัคคี
ตระกูลชินวัฒน์อุปถัมภ์มาตั้งแต่ก่อตั้งนะครับ
เป็นวัดที่ตั้งอัฐิของตระกูลชินวัฒน์ตั้งแต่บรรพบุรุษ
แล้วก็ยังเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับบ้านเกิดของคุณทักษิณอีกด้วย
นี่บรรยากาศที่อุบลแล้วก็เชียงใหม่นะครับ
กันเลยค่ะพาไปที่ปฐุมธานีหน่อยค่ะ

เมื่อวานนี้คุณทักษิณก็มีการวีดีโอคอร์
แล้วก็ย้ำนะวันที่สิบนี้เดี๋ยวเราเจอกัน
นี่ค่ะดูป้ายสิป้ายต้อนรับ
ยินดีต้อนรับท่านกลับบ้านนะฮะ ใช่ค่ะก็เขียนข้อความเนี่ยแหละว่าเรารัก
ท่าน ป้ายนี้เนี่ยนะคะเป็นของกลุ่มคนเสื้อแดงปทุมธานี โดยนายสอนรักมาลัยทองเนี่ยจัดทำมาในงานอวยพรวัน ครับ
เกิดนี่แล้วก็มีการให้เขียนอวยพรวันเกิดลงบนไวนิวด้วยนะคะ
เขาจัดขึ้นที่อาคารพาณิชย์ท้ายตลาดกลางลาดสวาย

ก็จะมีพี่น้องกลุ่มคนเสื้อแดงปฐุมธานี
ส่วนเค้กวันเกิดที่คุณผู้ชมเห็นสีแดงตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะ
มีรูปของคุณทักษิณแล้วก็มีเทียนเห็นไหม
เทียนเจ็ดสิบสี่แล้วก็ร่วมกันร้องเพลง แล้วก็เป่าเค้ก ครับ

ครับ

ของคนใกล้ชิดกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
อย่างคุณมดดำคชาพาคือสนิทกับ

ลูกชายของคุณทักษิณครับก็โพสต์ไอจี
คู่กับนี่อันนี้เป็นรูปเก่าอยู่แล้วล่ะ

มีทั้งคุณทักษิณมีคุณโอ๊คพานทองแท้ด้วยครับ
มดดำเขียนไว้ว่ารู้จักกันมาครึ่งชีวิต

ในฐานะครอบครัวมาด้วยกันสิบเจ็ดปี
ปีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในวันเกิดของพ่อ
เพราะน้องอิ๊งได้ประกาศชัดเจนว่าพ่อจะกลับบ้าน

สุขสรรค์วันเกิดปีที่เจ็ดสิบสี่ของพ่อนะ

สบัญชีรายชื่อรายชื่อพรรคเพื่อไทย

นายทักษิณเตรียมกลับประเทศไทย
ในพักเองยังไม่มีใครทราบว่าจะกลับเมื่อไหร่

แต่นายทักษิณเคยพูดไว้ว่าไม่มีอะไรมาเกี่ยวกับพรรคการเมือง ครับ

ก็คือนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์

เป็นภาพที่ คุณหมอทศพรเนี่ย
สเก็ตภาพคุณทักษิณอยู่
แล้วก็มีข้อความประกอบสั้นว่า

ก่อนหน้านั้นคุณหมอทศพรก็วาดภาพนะ

กลับครับพร้อมกับทวิตข้อความว่าขอบคุณมากครับหมอ
ปิดท้ายที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับ
สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยก็โพสต์ภาพ
คู่กับคุณทักษิณก็อวยพรวันเกิดนี่แหละครับ
ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกป้องคุ้มครองประธานพร
ให้ท่านนายกสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจครับ